เพราะว่าถึงขั้นทัวร์ลงกู้ภัยที่บางปะอินเลยละฮะ
สืบเนื่องมาจากเรื่องของแมวที่ชื่อว่าเจ้าสัว
แมวที่ชื่อว่าเจ้าสัวตัวนี้เนี่ยเป็นแมวตัวผู้

เจ้าของเนี่ยมีบ้านอยู่แถวบางปะอิน
แปดพฤศจิกายนเนี่ยเจ้าของไม่อยู่บ้านมันหลุดออกไปจากบ้าน
แล้วไปอยู่แถวบ้านเพื่อนบ้านใกล้ใกล้เพื่อนบ้านเขาก็กลัวไม่กล้าออกมา
เพราะว่ามันก็ลักษณะดุแล้วมีขู่นะครับก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาจับหน่อยนะ
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าแมวของใครยังไงเหมือนกัน
กู้ภัยบอกกู้ภัยมาถึงเนี่ยสภาพมันก็เปียกปอนแล้วนะเจ้าสัวเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ปรากฏว่าก็ไล่จับได้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแมวจรจัดหรือเป็นแมวมีราคาแมวสายพันธุ์ไหนอะไรยังไง
ปลอกคอก็ไม่มี เอาไปปล่อยป่าข้างทางห่างจากหมู่บ้านไปไม่ไกลมากนัก
พอเจ้าของเขากลับมาเขาก็ไล่จนรู้ว่าเอาแมวเขาหลุดไปเอากู้ภัยมาจับไป
ไล่ถามหาว่าอยู่ตรงไหนไปปล่อยตรงไหนยังไง จนตามไปเจอเนี่ยฮะแต่ว่าเจ้าสัวมันตายแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูคลิปนะฮะที่เจ้าของเขาไปเจอแล้วมันในสภาพมันตายแล้วครับว่าเขาเป็นยังไงฮะ

เหมือนไม่เคยได้กินอะแล้วมันก็ซุกแล้วมันคงไปเจอหมา
คือเราแบบดูแลเขาตลอดแล้วเขาจะมาหาที่ไหนอะ

บอกว่ามันหลุดออกจากบ้านไปแปดพฤศจิกายน
กว่าจะเจอเนี่ยอีกวันหนึ่งอะ
แต่กันเนี่ยฮะป่าข้างทางตรงนี้ตายแล้วนะครับ
ทีนี้ก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยครับ
เพราะว่าพอมีการโพสต์ลงไปในสังคมออนไลน์เนี่ย
กู้ภัยที่มาจับแมวแล้วเอาไปปล่อยป่าตรงเนี้ยฮะ
เป็นป่าข้างทางแบบนี้แล้วแมวตายเนี่ย

ทางเพจกู้ภัยได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ชี้แจงบอกว่าแมวตัวนี้เนี่ย
มันหลุดออกมาจากบ้านเองนะ
หลุดออกมาตั้งแต่เช้าวันที่แปดพฤศจิกายน
จนถึงบ่ายสามนะครับ
แล้วก็มีคนโทรไปแจ้งกู้ภัยบอกให้ช่วยมาจับแมวหน่อย

เจ้าของบ้านเขาไม่กล้าจะเข้าออกบ้านนะครับ
ทางกู้ภัยก็มาถึงก็เห็นว่าแมวเนี่ยมันก็สภาพก็เปียกปอนนะ

ไม่มีปลอกคอด้วยก็เลยคิดว่าเป็นแมวไม่มีเจ้าของ
เพราะถ้าหากแมวมีเจ้าของจริงเนี่ย

ถ้ารู้ว่ามีเจ้าของจะได้แบบเออตามหาอีกทีนึงประกาศตามหา

ตอนที่กู้ภัยเขาชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เอาไปปล่อยไว้ใกล้ใกล้บ้านแถวหมู่บ้านนะนะ
ไม่ได้ปล่อยป่าแบบเอาเข้าป่าลกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กขอโทษที่คิดน้อยคุยกับแมวไม่รู้เรื่อง
แล้วก็แฮชแท็กขอโทษที่ไม่มีทุนในการจัดเตรียมกรง
เพื่อเลี้ยงดูหมาแมวเพื่อรอรับ เพื่อรอเจ้าของมารับ
นี่ฮะกู้ภัยบอกแล้วมันไปอยู่ข้างบ้านอย่างนี้

ไม่กล้าเข้าออกเพราะมันมันท่าทางมันดุมันขู่อะไรอย่างนี้นะครับ
เนี่ยชาวเน็ตก็ยังมองว่าเออเอาละคุณจะชี้แจงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่การที่จับแมวไปเนี่ยหรือว่าจะจับสัตว์อะไรยังไงไปเนี่ย
มันควรจะมีการเอาไปปล่อยแบบไหนอะไรยังไงหรือแมวแบบนี้ไปปล่อยจนมันตายเลยอย่างนี้
อันนี้มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ครับ อืมนะคะ คือเจ้าของแมวเขาบอกว่า
มาแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับทางกู้ภัยด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปอะค่ะไปดูจุดที่ทางกู้ภัยนำแมวที่ชื่อว่าเจ้าสัวไปปล่อยทิ้งเอาไว้อะนะ
เดี๋ยวไปดูนะคะนี่นะคะก็เป็นที่ดินเปล่าอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่เป็นบ้านของเจ้าของอะ
สักระยะหนึ่งลองวัดระยะทางดูจากบ้านไปจนถึงจุดตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
นี่นะคะไม่ ไกลค่ะเป็นจุดที่กู้ภัยไปวางไปปล่อยเจ้าสัวเจ้าแมวเอาไว้อะนะก็ไม่ไกล ห้าร้อยเมตร
นี่ค่ะจุดที่เจอเจ้าสัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่นะคะก็มีขวดน้ำแดงมีพวงมาลัยที่เจ้าของของเจ้าสัวไป
ทำพิธีหลังพบร่างอะนะทีมข่าวก็เลยไปที่หมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านธนกฤษไปคุยกับเจ้าของบ้านที่แจ้งกู้ภัย
ที่เขาบอกเขากลัวเขาเห็นแมวมาแล้วไม่รู้แมวใครแล้วมันขู่อะไรแบบนี้
ครับขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะชื่อว่าในเอเขาบอกว่าวันนั้นอะ
เขาว่าออกไปทำงานแฟนสาวเขาอยู่บ้านแฟนสาวก็เล่าให้ฟังว่าแจ้งไปในกรุ๊ปไลน์ของหมู่บ้าน
ตามหาเจ้าของให้หน่อยแมวใครก็ไม่รู้แจ้งไปตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบสามนาที
แล้วก็โทรแจ้งเทศบาลแล้วแต่ไม่มีใครมาบ่ายสองกว่าก็เลยแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์บางปะอินให้มาจับหน่อยเพราะว่าเขาไม่กล้าออกจากบ้าน
ครับเขาไม่รู้ว่าแมวใครแมวขู่ใส่เขากลัวก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาจับค่ะ
แล้วก็จะมีลายกลุ่มของหมู่บ้านในโซนของผมนะครับประมาณสี่ ประมาณ สี่ห้าหกหลัง
ประมาณนี้ครับก็มันมีแมวเข้าบ้านช่วงก่อนแปดโมง
แล้วเราก็แจ้งในไลน์กลุ่มแล้วว่าเป็นแมวของใครครับแจ้งให้ทราบแล้วก็ถามเพื่อนบ้านข้างแล้ว
ถามหมดแล้วแล้วก็ทางบ้านที่เดือดร้อนอะสองหลังอะ
ก็คือเขาออกจากบ้านไม่ได้อ่าเนื่องจากแมวตัวเนี้ย
พอออกมาเสร็จแล้วมันขู่แมวมันขู่มันทำร้าย
คือบ้านของในเอนามสมมุติคนนี้นะคะที่เจ้าสัวไปยืนอยู่หน้าบ้านอะนะครับ
ห่างจากบ้านเจ้าของอะแค่ยี่สิบเมตรนะคะ อ๋อนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยตามนี่เลยตามภาพกราฟิกที่เราทำให้ดูห่างกันแค่นี้เอง
แต่ว่าเจ้าของเขาบอกกับเราว่าเขาบังเอิญเขาไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปไลน์หมู่บ้าน
ใช่นี่ไง ตัวเจ้าของนะคะคุณบีมนะคะ เขาก็เลยไม่รู้เรื่องอะวันนั้น
รับเจ้าสัวมาเลี้ยงเมื่อสองปีก่อนตอนนั้นเจ้าสัวอายุสี่เดือน
เป็นแมวเพศผู้สายพันธุ์อเมริกันช็อตแฮ
โอ้โหดูแลเลี้ยงดูค่าอาหารเดือนนึงก็สามพันนะฉีดวัคซีนก็เป็นหมื่นนะ
คือรักเหมือนลูกดูแลอย่างดีเลี้ยงในที่ปิดอาหารคืออย่างดี
ทุกอย่างคือเต็มที่กับเจ้าสัวมากเลี้ยงเหมือนลูกคนหนึ่งเลย
วันเกิดเหตุคือเขากำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเพราะว่าไปเที่ยวกับครอบครัว
ปกติก็จะปล่อยเจ้าสัวอยู่กับแมวอีกตัวนึงชื่อเจ้านาง
คือจะไว้ในบ้านนะคะปิดหน้าต่างมุ้งลวดแล้วเปิดพัดลมให้อากาศถ่ายเท
ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แมวหลุดออกไปจากบ้านเลยนะตลอดระยะเวลาสองปีที่เลี้ยงแมวมา ครับ
แต่ไปเที่ยวครั้งนี้สัญญาณอินเตอร์เน็ตอ่อน
ก็เลยไม่สามารถดูความเคลื่อนไหวของแมวที่อยู่ในบ้านผ่านทางกล้องวงจรปิดได้
ที่ปกติจะดูในมือถือได้อินเตอร์เน็ตสัญญาณไม่ดีเลยดูไม่ได้
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าของวันที่แปดพฤศจิกายน
พอมีสัญญาณอินเตอร์เน็ตก็รีบดูเลยดูแมวในบ้านว่าเป็นยังไงบ้าง
คือเขาก็เห็นเลยว่าเจ้าสัวไม่อยู่ในบ้านแล้วก็เลยไหว้วานคนที่รู้จักว่าไปดูให้หน่อย
ปรากฏว่าพอไปดูให้เนี่ยค่ะหน้าต่างมุ้งลวดเปิดออกประมาณสิบห้าเซนติเมตร
ก็เลยรู้ว่าสงสัยเจ้าสัวเนี่ยหลุดออกไปจากบ้านมารู้อีกทีก็คือเจ้าสัวถูกจับไปปล่อยเอาไว้
คือคลาดกันแค่ชั่วโมงเดียวนะเขากำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วนะคะ ครับ
คือแบบบางคนคิดว่าแบบแค่แมวตัวเดียวทำไมต้องเดือดร้อนขนาดนี้
คือมันไม่ใช่นะมันเป็นความรู้สึกจิตใจเราอะ
บางทีบางคนคือแบบมันทำให้เราแบบเสียกำลังใจไปได้เลยในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตต่างเนี่ย
ถ้าเราแบบเราคิดว่าเขาเป็นลูกเราอะค่ะเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแค่แมวอะ
ก็เลยแบบ เศร้ามาก
ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำขอโทษคำอะไรเลยจากหน่วยงานที่เขากระทำลงไปนะคะ
ไม่ได้มาแสดงความเสียใจสำนึกผิดหรือพูดคุยกับเราเลย
คุณบีมเธอบอกว่าคือเธอไม่ได้ติดใจเอาความกับเจ้าของบ้านที่แจ้งกู้ภัยนะคะ
แต่ประเด็นที่เธอติดใจก็คือการทำงานของอาสากู้ภัยมากกว่า
คือหนึ่งไม่ได้รับคำขอโทษอะไรจากทางกู้ภัยเลยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องแจ้งความดำเนินคดีกับทางอาสากู้ภัยพุทธไทยสวรรค์บางปะอินนะคะ
ข้อหาก็คือทำให้เสียทรัพย์ทารุณกรรมสัตว์และผิดพรบคอมพิวเตอร์ในการโพสต์ข้อความอะไรต่าง

ทีนี้ทางกู้ภัยเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ในจุ้งอาสากู้ภัยพุทธไทยสวรรค์บางปะอินชี้แจงกับทีมข่าวของเราว่า ครับ
เขายอมรับค่ะว่าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการจับแมว
อันนี้คือคนไปจับเลยนะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าเคยจับแต่สัตว์เลื้อยคลานค่ะ ครับ
แล้วก็ปกติแล้วจะนำไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติเป็นกู้ภัยมาสิบห้าปีนะคะ
กรณีนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตตอนนี้เขาถูกสั่งพักงานนะคะ
กว่าคดีจะสิ้นสุดก็อยากจะฝากให้กลุ่มคนรักแมว
ช่วยออกแบบวิธีการปฏิบัติแล้วก็แจ้งทางกู้ภัยเอาไว้หน่อย
เป็นขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับกู้ภัยด้วย

อันนี้เข้าใจอยู่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ผิด ใช้ การช่วยเหลือแมวหรือการจับแมว
ส่วนที่แบบผิดเนอะเราก็ยอมรับผิดตรงนั้น

บุคคลหรือประธานที่เป็นธาตุแมว
ทั้งประเทศให้มาจับมือคุยกันว่าจะมีมาตรการยังไงดีในการที่จะจับแมว
จะให้ดำเนินการกันยังไงให้มีมาตรการออกมาเลยดีกว่า

เพราะว่าผมเชื่อได้ว่ากู้ภัยหรืออาสาทั้งประเทศเนี่ย

เพราะว่าเขาก็คงไม่กล้าไปจับณตอนนี้ถ้าหากว่าเดือดร้อนขึ้นมา
ทีนี้ค่ะทางหัวหน้าค่ะนายนิวัฒน์พงศุ
หัวหน้าจุดมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดบางปะอินเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นให้อาสาที่ไปจับแมวพักงาน
ขอให้ประชาชนเข้าใจการทำงานของทางมูลนิธิหน่อย
คือใครเดือดร้อนเราไปช่วยเหลือทุกครั้ง
อยากให้ฟังเหตุผลของทางกู้ภัยทางมูลนิธิด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียที่ไม่เหมาะสม
ก็แจ้งเป็นรายบุคคลแล้วว่าให้หยุดการกระทำดังกล่าว

แต่ตอนนี้คือพักงานกู้ภัยคนที่จับแมวไปก่อน
คือเรื่องนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะแล้วก็มีหลายมุมมากนะฮะ
ทั้งมุมของเจ้าของแมวมุมของกู้ภัยมุมของเพื่อนบ้าน
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูในหลักของกฎหมาย
เกี่ยวกับกรณีแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับคนก็มีคำถามว่า
ความจริงแล้วถ้าจับไปแล้วเนี่ยไปปล่อยอย่างนี้แล้วแมวเขาตาย
กู้ภัยผิดหรือเปล่าหรือควรจะทำแบบไหนอะไรยังไง
ใครเป็นคนผิดคนพลาดกันแน่กรณีนี้นะครับแมวเจ้าสัวเนี่ย
เราถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย
หากมีคนไปจับสัตว์ที่มีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ
หรือไม่ทราบว่ามีเจ้าของหรือไม่
ตามกฎหมายเมื่อจับแล้วต้องนำไปไว้ให้กับประสุทธิ์จังหวัดเท่านั้น
ซึ่งการที่กู้ภัยไปจับแมวได้แล้วแล้วเอาไปปล่อยในป่า
ถือว่ามีความผิดเจ้าของสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้
แต่ก็ต้องดูเจตนาของกู้ภัยด้วยนะครับ
ว่าทำไมถึงต้องเอาแมวไปปล่อยในป่า
เนื่องจากมันก็จะไปเกี่ยวพันกับข้อหาทารุณกรรมสัตว์อีก
ส่วนเพื่อนบ้านล่ะเพื่อนบ้านที่แจ้งกู้ภัยมาจับแมวไปหน่อย
ทนายรณรงค์บอกว่าเพื่อนบ้านไม่มีความผิดนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคนแจ้งเท่านั้นนะครับไม่ใช่คนจับแล้วเอาไปปล่อย
จับไม่ได้ผิดจับมาอยู่ในความควบคุมได้
แต่ทำให้มันเสียหายคุณก็ต้องรับผิดชอบ
กฎหมายเขาบอกว่าถ้ามีการจับสัตว์แล้วไม่มีเจ้าของ
หรือเจ้าของไม่แสดงตัวคุณต้องเอาไปให้ปศุสัตว์จังหวัดดูแลก่อน
ถ้าบริษัทจังหวัดดูแลแล้วไม่มีใครแสดงตัว
เขาก็จะมีที่รับเลี้ยงของเขาตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ตรงจุดนี้ผมคิดว่าทางกู้ภัยผิดนะ
ที่จับมาแล้วปล่อยเลยเนี่ยมันไม่ใช่งูนะจะได้อยู่ตามธรรมชาติได้
แต่จะผิดทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ต้องดูเจตนา
ในขณะที่ปล่อยตอนหลังว่าปล่อยเพื่ออะไร
ทางฝั่งเจตนาของกู้ภัยที่จับไปเมื่อสักครู่นี้เขาก็อธิบายแล้ว นะคะ
ว่าทำไมเขาถึงต้องเอาไปปล่อยลักษณะแบบนั้นอย่างนั้นนะฮะ